คุณผู้ชมยังจำภาพที่มีสองสามีภรรยา
เขาอยู่ในห้องขังที่โรงพักแห่งหนึ่ง

เพราะว่าเหตุการณ์นี้เรื่องนี้
สืบเนื่องมาจากว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยบอกว่า
มีหลานสาวชื่อว่านางสาวบีเนี่ยน้องบีเนี่ย
พาลูกสาวมาฝากให้สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเลี้ยงดู
เพราะตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าเด็ก
ซึ่งต่อมาเนี่ยก็รู้จักกันในชื่อของน้องขนุนเนี่ยนะครับ
น้องขนุนตอนเล็กเหมือนกับจะมีความพิการ

จะมาเยี่ยมระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้ว่ากันไป
สุดท้ายสองสามีภรรยาบอกว่า
ด้านของน้องบีเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามสัญญา

วันหนึ่งน้องบีบอกว่าจะมาเอาลูกคืน

เพราะถูกแจ้งตำรวจในข้อหาพรากผู้เยาว์ไปจากแม่

อัยการสั่งไม่ฟ้องสองสามีภรรยานี้นะครับ
อย่างที่บอกครับเรื่องราวนี้เป็นที่รู้จักและถูกพูดถึงอย่างมาก

เขานำรูปภาพของนายธิรพันธ์ภาคอินทรีย์
และนางสาวนิชาพาเมฆลอยสองสามีภรรยา
ซึ่งอยู่ในห้องขังของสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง
และมีเด็กหญิงอายุประมาณห้าขวบนอนเฝ้าอยู่
โดยทั้งคู่ถูกหลานสาวแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาพรากผู้เยาว์ไปจากแม่

นางสาวบีซึ่งเป็นหลานสาวนำน้องขนุนอายุประมาณสามเดือนครับ
มาฝากให้ดูแลแล้วบอกว่าเด็กเนี่ยคล้ายกับจะพิการ
โดยตอนนั้นเนี่ยสามีภรรยาบอกว่า
นางสาวบีตกลงจะให้ค่าจ้างเดือนละ สี่พัน
ส่วนค่านมและผ้าอ้อมนางสาวบีจะออกให้เอง
โดยจะมาเยี่ยมน้องขนุนปีละครั้ง
และก็ไม่ได้ให้เงินค่าจ้างเลยนี่คือสิ่งที่สองสามีภรรยาบอก
พอทวงถามไปก็บอกว่าไม่มีไม่มี
แต่ตัวเองก็ไม่ว่าอะไรก็เนื่องจากว่ารักน้องขนุนเหมือนกับลูกคนหนึ่ง
จนกระทั่งมกราคมที่ผ่านมาครับ
หลานสาวก็คือน้องบีเนี่ยนะฮะนางสาวบีเนี่ย

ก็เลยบอกให้นำเงินค่าจ้างที่ค้างไว้มาจ่ายให้เรียบร้อยซะก่อน
แต่สุดท้ายเงินไม่ได้ครับ
ได้เรื่องแทนครับเพราะว่าถูกหลานสาวก็คือนางสาวบี
ไปแจ้งตำรวจดำเนินคดีข้อหาพรากผู้เยาว์ไปจากแม่
คดีนี้ผ่านมา ห้าสิบเอ็ด วันล่าสุดนายธีรพันธ์
เปิดเผยกับทีมสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีครับบอกว่า
วันนี้โล่งใจมากพนักงานอัยการศาลจังหวัดภูเขียว
มีคำสั่งไม่ฟ้องในข้อหาพรากผู้เยาว์ไปจากแม่
ให้เหตุผลว่าคดีดังกล่าวไม่มีมูลความจริง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรึกษาทนายความว่าจะดำเนินคดีกับหลานสาว
ก็คือนางสาวบีในข้อหาแจ้งความเท็จหรือไม่
แล้วก็เตรียมจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากหลานสาวด้วย

ค่าเลี้ยงดูนี่ ผมก็ ใจก็ยังไม่ไม่ไม่อยากเรียกเพราะว่าพอเรียกไปผมก็กลัวเขาจะไม่มีจ่าย ผมก็ต้องการอยากได้แค่ว่าส่วนที่ผมเสียไปในคดีนี้ประมาณหกหมื่น เพราะถ้าถ้าเรียกร้องค่าเลี้ยงดูด้วยห้าปีนี้มันก็จะเป็นเงินประมาณสองแสนกว่าบาท ก็เกรงว่าเขาจะไม่มีจ่ายก็ต้องการให้เขารับ
ผิดชอบแค่ที่ทำให้เราเสียหายต้องเสียค่าประกันตัวเสียค่าเดินทางไปศาล ตลอดที่มีคดีนะครับ
คือถ้าคิดคำนวณตัวเลขทั้งหมดเนี่ยสองแสนกว่าบาท

ก็อาจจะคิดสักประมาณ หกหมื่น บาท ค่ารถค่าเดินทางต่างๆเนี่ยนะฮะที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล
หลังจากที่หลานสาวนำน้องขนุนไปดูแลแล้ว
สามีภรรยานี้บอกว่าคิดถึงน้องขนุนมาก
เนื่องจากรักแล้วก็ผูกพันดูแลกันมานานถึงห้าปีด้วยกัน
แต่ว่าตอนนี้คงไม่สามารถติดต่อได้
ก็ได้แต่รับรู้ความเคลื่อนไหวผ่านทางทีวีก็เท่านั้น
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์เพิ่มเติมครับ

ดูจากข่าวที่เขาอยู่กับแม่เขา

แล้วก็รถยนต์ที่เป็นชื่อของ

ตรงจุดนี้เนี่ยสองสามีภรรยาบอกว่ายินดีที่จะรับผิดชอบเรื่องดังกล่าวทั้งหมด
แต่ขอระยะเวลาหน่อยดังนั้นเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ